เรื่องของคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจเหลือเกินเมื่อวานนี้
ห้างทองที่จังหวัดลบบุรีนะฮะในห้างดังแห่งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้คนกำลังวิพากษ์วิจารณ์และพูดถึงกันมาก

เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะโดยเฉพาะคนร้ายยังจับไม่ได้
แต่ตอนนี้พยายามจะตีวงให้แคบลงนะคะ

ได้มีการสังเกตลักษณะการก่อเหตุและพฤติการของคนร้าย

หนึ่งเลยคือสังเกตกันตั้งแต่การแต่งตัวของคนร้าย

แต่งกายมิดชิดปิดบังใบหน้าแต่งตัวเป็นแฟชั่นด้วยซ้ำ

อาวุธปืนที่ใช้เป็นปืนราคาแพงมีที่เก็บเสียง
เก็บเสียงประชาชนทั่วไปไม่ได้หาซื้อกันง่าย
ลักษณะการเดินเดินขากระเพลกด้วย
แต่ตอนก่อเหตุกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ที่ร้านทองแบบคล่องแคล่ว
เหมือนกับผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วคล่อมกระจก
เหมือนรู้ว่าต้องคล่อมตรงไหนกระจกตู้ไม่แตก
แล้วลักษณะการยิงนะแขนตรงยิงมือเดียวคือเชี่ยวชาญมากค่ะ
คือผมเจอหลายคนบอกแทบจะตรงกันนะ

บอกว่าไม่อยากให้ตำรวจจับตายหรือวิสามันด้วยซ้ำ

เพราะว่ามันตายง่ายไป

กับพฤติกรรมที่ก่อเหตุไว้อย่างโหดเยี่ยม

วันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ในหลายมุมของห้างโรบินสันที่ลบบุรี

ห้างทองโอโรล่าตั้งอยู่ข้างในเนี่ย
เปิดเผยออกมานะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะไล่เลียงดูเป็นจุด

แต่ภาพไหนที่มันสะเทือนใจเกินไป
คือเราไม่ต้องดูชัดอะไรกันขนาดนั้นหรอก ครับครับค่ะเราจะขอข้ามไป เลยอาจจะดูมุมอื่นที่เห็นลักษณะ การยิงนะคะ
เริ่มจากจุดแรกก่อนเลยนะครับวินาทีแรกจากมุมแรกที่คนร้ายเข้ามาเนี่ยขี่จักรยานยนต์มานะฮะ
ถ้าไปดูภาพขี่จักรยานยนต์เข้ามาจากถนนด้านนอก
เอาจากตรงนี้ก่อนค่ะจะเห็นได้ว่าแต่งตัวแบบนี้มาเรียบร้อยแล้ว
หมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าคือใส่ชุดมาเรียบร้อยจนไม่รู้ว่า
ตกลงไอ้คนนี้เนี่ยมันคือใครภายใต้หมวกไอ้โม่งภายใต้ชุดชุดนี้
ไอ้คนที่โหดเยี่ยมคนนี้เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงจนถึงขนาดนี้ยังไม่มีใครรู้
ใช่ค่ะ เชื่อว่าตอนนี้ถ้ามันไปเดินสวนกับใครก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นใคร
เพราะว่าปิดบังใบหน้ามาตั้งแต่ต้นคือเตรียมการมาเป็นอย่างดี
แล้วทุกมุมตอนออกไปก็ไม่เห็นเลยถูกต้องนะ
หลังจากนั้นพอขี่จักรยานยนต์เข้ามานะฮะถึงประตูห้าง
มุมนี้นะครับทุกผู้ชมครับ จะเห็นว่าถือปืนมาแล้ว
ใช่ค่ะ มีเครื่องเก็บเสียงด้วยเดินผ่านคนมานะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าไปดูอีกมุมหนึ่งเห็นคนวิ่งไหม อืม
เพราะยิงแล้วเดี๋ยวดูมุมนี้ มุมนี้เนี่ยคือคนร้ายเนี่ยมันยิงแล้ว
ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีรอปภอยู่คนนึงเขายืนหันหลังนะ
คนร้ายสีแดงเดินมาแล้วนะ มีสามพ่อแม่ลูกยืนดูทองอยู่
นี่ค่ะยิงรอปภไปคนแรกนะคะ ครับนี่เห็นไหมยิงพ่อแม่ลูกแล้ว
ตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ คนร้ายได้ปีนขึ้นไปบนตู้ทอง
ใช่ค่ะลูกก็หลบไปอีกฝั่งนึงนะคะเป็นเด็กนักเรียนผู้หญิงนะคะ
ก็ถือว่าน้องเขาก็ยังสติดีมากใช่ค่ะเห็นพ่อกับแม่ถูกยิง
แต่รู้แล้วว่าไอ้คนร้ายมันยังก่อเหตุอยู่ น้องเขาต้องนิ่งค่ะ
แล้วก็อยู่นิ่งเลยแต่ระหว่างนี้เนี่ยคนร้ายมันปีนขึ้นไปบนตู้ทองเนี่ย
อกจากจะกวาดทองไปแล้วนะมันยังยิงพนักงานร้านทองด้วย
ใช่ค่ะแล้วดูลักษณะการยืนการกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ร้านทองนะคะ
คือคล่องแคล่วมาก มุมนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเห็นตอนที่ขึ้นไป
จากยิงพนักงานในร้านทองแล้วยังเป็นช่วงที่ กวาดทองไป
ใช่ค่ะ นะฮะซึ่งตอนนี้นะครับตำรวจบอกว่าที่ได้ไปทั้งหมด
ก็คือทองคำนะฮะน้ำหนักรวมเป็นทองรูปภัณฑ์ยี่สิบแปดบาท
มูลค่าหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาท นี่ค่ะวินาทีที่กวาดทอง
หยิบแล้วโกยทองไป คือทางร้านบอกว่าเป็นช่วงจะปิดร้านแล้ว
ใช่ค่ะ คือถ้ายังไม่ทันเก็บไปเนี่ยเผลอมันได้มากกว่านี้
เหลืออยู่สามถาดแล้วมันก็เอาไปนะฮะ
นี่ก็เป็นมุมที่ช่วงเดียวกันแหละแต่คนละมุม
จะเห็นตอนขึ้นมา กระโดดข้ามไปแบบนี้นะคะ โอ้โหแล้วผู้เชี่ยวชาญบอกว่า
ดูจากพฤติกรรมการก่อเหตุลักษณะการใช้ปืนและอาวุธที่ใช้แล้วเนี่ย โอ้โหนี่ไม่ใช่คนร้ายธรรมดา
ใช่ค่ะเหมือนกับผ่านการฝึกฝนแล้วเวลาเขาเดินบนเคาน์เตอร์ที่เป็นกระจกเขาก็เดินตรงขอบ ยืนตรงขอบรู้ว่ากระจกจะไม่แตก
จะไม่ร่วงลงไปเห็นไหมแล้วก็ยืนคล่อมแบบแข็งแรงอะค่ะ
พอได้ทองไปแล้วก็เป็นช่วงนี่เห็นไหมเอาทองใส่ถุงกระเป๋าที่เตรียมมาเนี่ย
แล้วกระโดดด้วยนะใช่ค่ะ กระโดดลงไปฟึ๊บนี่
ตอนจะวิ่งออกไปที่ประตูข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่ารอปภคนนี้นะคนที่เสียชีวิตนะครับ
เขาเห็นว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นรปภคนนี้เดินไปกดปุ่มล็อกประตู
เพื่อไม่ให้คนร้ายหนีไปได้ แล้วเขาพยายามวิ่งหนีแต่คนร้ายตรงนี้มันยิงเลย ใช่
แต่พอเปิดประตูไม่ออกนะฮะมันกระโดดกระแทกโอ้โหแล้วประตูเปิดเลย
ใช้เวลาทั้งหมดในการก่อเหตุหนึ่งนาทีสามสิบเจ็ดวินาทีเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวจะมีพยานคนหนึ่งเขาเจอตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวเขาเล่าให้ฟัง
แต่ย้อนไปตอนที่เป็นมุมที่คนร้ายเดินเข้ามาในห้างก่อน
ที่จะเห็นทั้งรอปภที่ยืนหันหลังและสามพ่อแม่ลูกที่ยืนอยู่ที่ร้านทอง
จะเห็นมุมนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูตอนที่คนร้ายเดินเข้ามาถึงแล้วก็ยิงไปหนึ่งนัด
ใส่รอปภของห้างที่เขายืนหันหลังอยู่นะฮะพอยิงหนึ่งนัดแล้วรอปภโดนกระสุนฉลับตรงนี้เนี่ย
หยุดหยุดหยุดหยุดกล้องไว้ก่อนนะฮะ ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ นอกจากรอปภที่ถูกยิงบาดเจ็บ
พ่อกับแม่ที่ถูกยิงบาดเจ็บตรงหน้าเคาน์เตอร์ร้านทองแล้วก็ลูกสาวเนี่ยที่ก็ก้มหลบไปเนี่ย
มุมขวามือสุดไปด้านในนะเป็นอีกล็อกหนึ่งของห้างเนี่ย ภาพไม่ถึง ค่ะตรงนั้นคือน้องไทตัน
ใช่ค่ะคือคนร้ายเนี่ยยิงใส่รอปภคนแรกแล้วกระสุนไปโดนหัวไหล่เหมือนกับตั้งใจจะยิงหัว
แล้วก็ยิงซ้ำอีกครั้งกระสุนก็เลยฉลับลงพื้นแล้วก็ไปถูกน้องไทตัน
คือตรงนั้นเนี่ยมุมขวามือที่ลึกเข้าไปเนี่ย น้องไทตันเดินอยู่กับคุณแม่
และเด็กผู้ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องอีกคนนึง
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยถ้าท่านจำภาพได้เนี่ยคือจะเห็นภาพว่าน้องไทตันเนี่ยล้มฟุบไปเลย

แม่บอกว่าตอนแรกนึกว่าลูกแค่ล้มค่ะพออุ้มปุ๊บเห็นเลือดไหลเต็มแม่แบบโอ้โห
ใจหายวูบรู้เลยว่าลูกเสียชีวิตแน่
เท่ากับว่าผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคนร้ายคนนี้ณขณะนี้ยังจับไม่ได้นะครับ
หลังจากกระแสข่าวทั้งคืนทั้งวันที่ผ่านมาบางทีก็บอกจับได้แล้วก็มี
รู้แล้วว่าเป็นใครอะไรยังไงก็มียังจับไม่ได้นะฮะ
และมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามศพ
ใช่ค่ะบาดเจ็บอีกสี่รายค่ะ

ส่วนในจุดเกิดเหตุก็มีหลักฐานที่ทิ้งเอาไว้ก็เป็นปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกเกลื่อนพื้นเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่นับดูมีอยู่สิบหกปลอกก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
เรื่องปืนและกระสุนปืนอันนี้ก็สำคัญเพื่อจะตีวงแคบว่าคนร้ายเป็นใครกันแน่นะคะ
นี่ทีนี้ค่ะมาดูผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ผู้เสียชีวิตสามรายนะคะ
น่าสงสารจริงค่ะครับน้องถูกยิงที่หัวนะคะ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมืองนาราย
นางสาวธิดารัฐทองทิพย์พนักงานขายทองที่ร้านที่เกิดเหตุนะคะ
อายุแค่สามสิบเอ็ดนะคะถูกยิงที่ท้อง
นายธีรชัดนิ่มมารอปภห้างอายุสามสิบ
คือคนที่วิ่งไปปิดประตูคนสุดท้ายค่ะ
ที่ไม่ให้คนร้ายหนีออกไปจากห้างได้
แล้วคนร้ายหันมายิงใส่ถูกยิงเข้าที่หน้านะคะ
เสียชีวิตสามราย

รอปภที่ยืนอยู่หน้าร้านทองคนนี้ถูกยิงคนแรกนะคะ
ถูกยิงเข้าที่หน้าอก
นายุทธการขุนสนิทอายุสี่สิบสามปี
ถูกยิงที่อกขวาก็คือสามีภรรยา

ภรรยาคือนางสุภาวดีชุนสนิทอายุสี่สิบ
แล้วสามีพระยาคู่นี้ยืนเลือกซื้อทองเพื่อไปให้กับลูกน้องช่วงปีใหม่
ตัวภรรยาถูกยิงที่ท้องกับที่แขนซ้ายนะคะ
นางสาวเปมิกากลิ่นดอกแก้วพนักงานหญิงของร้านทอง

ถูกยิงที่หน้าอกขวามีเลือดออกในปอด
แล้วก็ถูกยิงที่ขาด้านซ้ายค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็สามศพนะฮะ พนักงานหญิงของร้าน ใช่ค่ะ
รอปภของห้างและเด็กชายวัยสองขวบ
ที่มากับคุณแม่ นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ รูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
ณขณะนี้ ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งก็เหมือนกับเนี่ยฮะกราฟิกที่เราทำให้ดู ใช่
ไม่เห็นอะไรมากกว่านี้จริงนะครับ

สังเกตพฤติกรรมในการเดินอาจจะแปลกกว่าคนอื่น

ใช่ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่า
คาดว่าจะต้องมาดูลาดเหลาก่อนก่อเหตุแน่นอน

ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้

เป็นผู้ชายถ้าดูจากความสูง
ก็คือสูงประมาณ๑๖๕ถึง๑๗๐เซนติเมตรนะครับ
แต่ที่เหลือเนี่ยคือสวมหมวกไอ้โม่งมานะฮะ
เป็นหมวกไอ้โม่งสีดำเสื้อแขนยาวก็สีดำ
สะพายกระเป๋ากางเกงลายพราง

แม่เนี่ยตรงนี้มันทำให้ ไม่เห็นอะไรมากกว่านี้ในการที่จะตามตัว
เราก็หวังแต่ว่าตำรวจจะติดตามตามล่าตัวให้ได้โดยเร็วเนี่ยนะ

คือท่านผู้ชมคิดว่าควรจะเอายังไงกับไอ้คนนี้ดี
ส่งข้อความมาคุยหน่อยทางไลน์ที่หน้าจอ

ใช่ค่ะวันนี้ออกอากาศทางยูทูปนะคะ

แต่ต้องบอกเลยว่ากระแสสังคมเนี่ยโอ้โห
ในโลกโซเชียลตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืน
เราเห็นคนโพสต์เรื่องนี้เยอะมากคือทุกคนพยายามที่จะ
อยากจะให้เบาะแสวิเคราะห์ถึงพฤติการคนร้าย
ดังนั้นเพื่อตีวงให้แคบลงมากขึ้นนะคะ
เพื่อที่จะดูว่าแล้วนะตอนนี้คนร้ายอยู่ไหน
ในรายการถามตรงเนี่ยค่ะคุณจอมขวัญก็พยายามถามเจ้าหน้าที่ว่า
คนร้ายจะยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดลบบุรีหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่บอกว่าตรงนี้ยังตอบไม่ได้จริง
แต่ถ้าดูตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะสามารถ
หลบหนีได้เราจะทำให้เห็นเป็นภาพกราฟิกแบบนี้นะคะ
พอหนีออกไปจากห้างก็ขี่รถจักรยานยนต์
ไปถึงสี่แยกวัดดงน้อย
จุดนี้คือจุดสุดท้ายนะคะที่ตำรวจพบเบาะแสผู้ก่อเหตุ
ทางเจ้าหน้าที่คาดว่าถ้าคนร้าย
เลี้ยวเข้าซอยข้างวัดดงน้อย
จะสามารถไปตัดออกพื้นที่เขตอำเภอหนองโดน
หรืออำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีได้
ถ้าคนร้ายเลือกเส้นทางนี้
และคุณผู้ชมที่อยู่แถวนั้นเห็นเบาะแสรีบแจ้งตำรวจนะคะ
คาดว่าถ้าคนร้ายมันเลี้ยวเข้าซอยข้างวัดดงน้อยเนี่ยจะไปตรงนี้

แต่แต่ถ้าคนร้ายเลือกขับตรงข้ามสี่แยกไปไม่ไกล
จะไปเจอสี่แยกถนนทางหลวงชนบทสาย๔๐
เส้นทางนี้คาดว่าถ้าเลี้ยวขวาค่ะ
ก็จะสามารถตัดเข้าพื้นที่อำเภอบ้านแพรก
อำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หรือทะลุเข้าถนนเอเชีย
มุ่งหน้าขึ้นสายเหนือหรือกรุงเทพมหานคร
อาจจะเป็นเส้นทางนี้ก็ได้
แต่ถ้าคนร้ายเลือกเลี้ยวขวา
ก็จะออกพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีเช่นเดียวกันนะคะ
ดังนั้นสระบุรีอายุทยาหรือกรุงเทพเป็นไปได้หมดนะคะ
แต่ถ้าคนร้ายเลือกขี่รถจักรยานยนต์ตรงไป
จะเป็นทางกลับเข้าเมืองลบบุรี
แล้วจะตัดไปอำเภอบ้านหมี่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรี
เส้นทางนี้คนร้ายสามารถเลือกเข้าพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ได้
ตอนนี้ค่ะหลายฝ่ายคาดว่าคนร้าย
น่าจะอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงลบบุรีนี่แหละ
แต่ไม่น่าจะอยู่ในลบบุรีแล้ว

ดังนั้นเส้นทางเหล่านี้คาดว่านะคะจะเป็นเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี

มันก็อาจจะไปสระบุรีได้ไปอายุทยาได้
มากรุงเทพได้ไปนครสวรรค์สิงห์บุรีได้

คนโหดเยี่ยมคนนี้ภายใต้ชุดชุดนี้เนี่ยเป็นใครเนี่ยนะฮะ
แต่เท่าที่เราเห็นก็คือชุดแบบนี้
เพื่อท่านไปเจอถูกถอดทิ้งไว้ที่ไหน
ปืนลักษณะปืนแบบนี้มีเครื่องเก็บเสียงยาว
ที่ปลายกระบอกปืนแบบนี้เผื่อไปถูกทิ้งไว้ที่ไหน
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้มีกระแสข่าวว่า
ไปเจอรถจักรยานยนต์คล้ายรถจักรยานยนต์
ของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุจอดทิ้งไว้
แต่ตำรวจยังไม่ยืนยันว่าใช่หรือไม่ใช่
แต่เผื่อเจอจักรยานยนต์คันแบบนี้

ถ้าเขามีเจ้าฉงเจ้าของอะไรอยู่แล้วก็
ก็ปล่อยเข้าไปก็ว่ากันไปนะ

แต่เผื่อไปถูกจอดทิ้งไว้อย่างนี้ใช่ไหมท่านก็บอกเจ้าหน้าที่
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คนร้ายได้ติดตัวไปก็คือทองจากร้านทองออโรร่า
ใช่ค่ะ นะฮะในห้างโรบินสันที่อำเภอเมืองลบบุรีนะครับ
ที่ได้ไปทั้งหมดเนี่ยน้ำหนักรวมก็คือยี่สิบแปดบาทนะครับ
อ่ามูลค่าก็หกแสนกว่านะฮะทุกผู้ชมครับทางร้านเนี่ยบอกว่า
สังเกตได้นะครับก็คือสัญลักษณ์ทองรูปภัณฑ์ของที่ร้านเนี่ยนะครับ
เป็นทองคำนะฮะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
โดยทองที่ร้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับเขาจะมีสัญลักษณ์
มีภาษาไทยเขียนว่าอนันต์นี่นะครับแล้วภาษาอังกฤษจะเขียนออโรล่าชื่อร้านนะครับ
ถ้าท่านเห็นทองรูปภัณฑ์ลักษณะแบบนี้เอาไปขายที่ไหนเอาไปจำนำที่ไหน
อ่าร้านรับจำนำร้านทองต่างต่างนะครับหรือว่าใครก็แล้วแต่
ขอให้ท่านรู้ไว้เลยว่านี่คือทองที่คนร้ายชิงมาด้วยความโหดเยี่ยม
ด้วยการกราดยิงใส่ผู้คนในห้างนะครับจนตายไปสามเจ็บอีกสี่นะครับ
นายอนิวัฒน์ศรีรุ่งธรรมประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทออโรล่าดีไซน์จำกัดบอกว่า
ทางบริษัทตอนนี้ได้ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาทั้งฝ่ายของคนเจ็บและญาติผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว
ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดจะดูแลให้หมด ทรัพย์สินที่ทางร้านถูกชิงไปก็คือทอง
อ่าให้ทีมงานเนี่ยไปตรวจสอบแล้วนะครับสร้อยทองบางเส้นจะมีสัญลักษณ์ของร้านประทับไว้
อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมครับบางเส้นก็มีรหัสหรือว่ามีโค้ดติดไว้ด้วย
เอาไปขายที่ไหนใครรับจำนำใครมีติดต่อขายเนี่ยรู้แน่
ไปซ่อนที่ไหนใครเจอเนี่ยเห็นก็รู้แน่นะครับสังเกตได้ง่าย
เพราะฉะนั้นนะครับทางบริษัทบอกว่าใครเจอ บอกตำรวจ
หรือว่าบอกกับทางบริษัทได้แต่เหนืออื่นใดนะครับ

พนักงานผม ผมไม่เคยอยากให้พนักงานผมต้องเสียชีวิต
เพราะผมบอกกับพนักงานทุกคนว่าของผมเสียได้แต่ชีวิตคนต้องไม่เสีย
เราเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เรามีมาตรการเบื้องต้นที่ว่าเราขอพนักงาน
ถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นพนักงานขอให้หลบอย่างเดียว
เรื่องการจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เนี่ยนะครับจะจับแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ทางบริษัทเขาจะมอบเงินรางวัลในการแจ้งเบาะแสให้หนึ่งแสนบาท
ค่ะเรื่องของเงินรางวัลนำจับเดี๋ยวเราสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ
เพราะว่าหลายหน่วยงานจริงที่เขาร่วมกันโอ้โหอยากจะให้เงิน
อยากจะจับมันให้ได้นะคะ
คุณผู้ชมคะมาดูการวิเคราะห์จากทางตำรวจค่ะ
พฤติการการก่อเหตุและลักษณะของคนร้ายนะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีการประชุมร่วมกับทีมสืบสวนสอบสวนในคดีนี้นะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าถ้าดูภาพในกล้องวงจรปิด
คนร้ายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นผู้ชายผอมหน่อย
สูงประมาณร้อยหกสิบหกเซนติเมตรสวมหมวกโม่งใส่เสื้อดำกางเกงลายพราง
คนร้ายน่าจะเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการแม่นปืน
ต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านอาทยากรรม
อย่างที่ดิฉันบอกไปอะค่ะว่าคนร้ายรู้แม้กระทั่งเหลี่ยมในการยืนบนตู้ทองอะค่ะ
ว่าต้องยืนริมขอบกระจกตู้นะกระจกจะได้ไม่แตกนะ
ตอนที่กวาดทองออกจากตู้นะคะลักษณะการยืนการกระโดดขึ้นตู้เนี่ย

ส่วนคนที่ก่อเหตุจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า
เพราะคนตั้งข้อสังเกตเยอะว่าลักษณะการยิงการก่อเหตุ
คือมันต้องผ่านการฝึกฝนต้องเชี่ยวชาญรวมไปถึงการแต่งตัวลักษณะท่าทางเนี่ย
มันคล่องมากอะ มันคล่องเกินไป
เป็นคนมีสีไหมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า
พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าคือตรงนี้ยังบอกไม่ได้จริง
ต้องรอการขยายผลนะคะแต่ถ้าถามว่าคนร้ายชำนาญในเรื่องของการใช้ปืนหรือเปล่า
ต้องใช้คำว่าแม่นปืนก็ว่าได้ค่ะ
อาจจะเป็นบุคคลธรรมดาที่เขาชอบยิงปืนแล้วยิงปืนแม่นก็ได้
หรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ได้มันเป็นไปได้หมดตอนนี้ยังฟันทงไม่ได้นะคะ
แต่ถ้าผู้ก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและจะหลบหนีไปในหน่วยงานราชการ

พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าประสานไปทุกภาคส่วนแล้วค่ะ
ไม่ว่าจะหนีไปไหนก็ตามจะตามตัวคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
แล้วก็คนที่ฆ่านั้นไม่ได้ไปต่อสู้ไม่ได้ไปขัดขวาง
คนที่ก่อเหตุนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ผ่านการฝึกซ้อมยิงปืนมามากครับ
ส่วนการซ้อมยิงปืนนั้นมีใครบ้างล่ะครับที่ซ้อมยิงปืน
มันก็มีคนธรรมดาก็ซ้อมยิงปืนได้นักแม่นปืนก็เป็นได้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องไปดูในหลายอย่างนะครับ
หรือมือปืนรับจ้างที่แอบไปซ้อมยิงปืนบ่อยก็อาจจะเป็นได้ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ที่โฟกัสว่าคือว่าเป็นนักแม่นปืนยิงปืนคล่อง
ย้ำช่องทางการแจ้งเบาะแสนิดนึงนะคะ
ถ้าใครเจอบุคคลต้องสงสัยคนนี้
หรือรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุหรือเจออะไรที่มันน่าสงสัย
หรือหนึ่งหนึ่งเก้าห้ากองปราบหรือตำรวจใกล้เคียง
พื้นที่ไหนก็ได้นะคะตำรวจเขาเชื่อมโยงกันหมดแจ้งเบาะแสไปได้ค่ะ
ขณะนี้ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาที
เท่ากับว่าไอ้คนนี้มันก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ผ่านมายี่สิบสี่ชั่วโมงกับสิบสามนาที
ยังไร้ร่องรอยนะครับแต่ตำรวจก็ระดมกำลังเต็มที่นะครับ
ทุกหน่วยนะฮะลงไปตอนนี้กำลังไล่ล่ากันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องของการแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายนะครับ
เมื่อวานนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งรางวัลในการชี้เบาะแสรางวัลนำจับเอาไว้หนึ่งแสนบาท
วันนี้ประกาศเพิ่มนะครับเป็น สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
เมื่อไปรวมกับที่ทางบริษัทออโลล่านะฮะเจ้าของร้านทอง
เขาจะให้อีกหนึ่งแสนก็จะเป็นสามแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
นี่อย่างเป็นทางการเลยนะที่เขาประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะครับ
ตอนนี้ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันบาท นี่เกือบจะเท่ามูลค่าทองคำที่ไอ้นี่มันเอาไปแล้ว นะ
อาจจะให้ห้าแสนด้วยอันนี้เสียโป้เขาบอกนะ ก็ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะให้จับได้โดยเร็วที่สุด
นะครับอ่าจะจับได้แบบไหนอะไรยังไง
หนีไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันเสียโป้บอกให้เฉพาะจับตาย
ก็คือจะให้เจ้าหน้าที่เท่านั้น อ่าถ้าเป็นชาวบ้านไปจับตาย
ไม่ได้ใช่ค่ะเฉพาะเจ้าหน้าที่ค่ะ อย่าไปจับเองนะฮะ
ผู้ชมครับคือเราไปจับตายเองไม่ได้นะ
เราจะโดนข้อหาไปด้วยนะครับค่ะและที่สำคัญก็คือทุกคนเนี่ย
เห็นตรงกันว่าถ้าจับได้แล้วอยากให้ลงโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
ถูกต้องค่ะครับคุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาวิเคราะห์
พฤติการของคนร้ายเพิ่มเติมนะคะจากผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะ
ลักษณะการก่อเหตุทั้งอาวุธปืนที่ใช้ทั้งกระสุนปืนที่ใช้
คือมันน่ากลัวตรงที่ปกติแล้วอะค่ะเวลาที่มีคนร้ายไปจี้ชิงทอง
ปล้นทองตามร้านทองครับใจคนร้ายอะก็คือต้องอยากได้ทอง
ไปปุ๊บแค่ขู่เอาทองรีบออกคือใจอยากได้ทรัพย์สิน
แต่คนร้ายรายเนี้ยเหมือนกับว่ายิงเอามันด้วยคือไปถึงยิงเลย
ยังไม่ได้มีใครไปขวางไปสู้ไปอะไรเข้าไปปุ๊บยิงเลย
จะออกปุ๊บยิงอีกตอนหนีก็ยิงกราดยิงเข้าไปในพื้นที่ห้าง
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญเขาวิเคราะห์นะคะนักอาทยาวิทยาเขามองแบบนี้
แล้วปืนที่ใช้ในการก่อเหตุปืนแพงนะคะ
แล้วกระสุนที่ใช้ในการก่อเหตุก็เป็นกระสุนในลักษณะหัวระเบิดด้วยนะคะ
รวมถึงการแต่งตัวเหมือนกับแต่งตัวมาพร้อม
ไม่รู้ลอกเลียนแบบเกมลอกเลียนแบบหนังหรือลอกเลียนแบบอะไร
คือดูแบบพร้อมในการก่อเหตุมากอะค่ะ
ให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีแบบนี้นะคะ
ลักษณะปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ชนิดที่มีเกลียวปลายลำกล้องต่อกับท่อเก็บเสียงได้
ราคาประมาณหนึ่งแสนบาทไม่ใช่ถูกนะคะ
ส่วนท่อเก็บเสียงที่คนร้ายใช้
คาดว่าเป็นท่อเก็บเสียงของแท้อย่างดีมีคุณภาพ
ไม่มีฐานผลิตในไทยมีลักษณะอ้วนหนายิงแล้วไม่สะบัด
ถ้าเทียบราคาดูในตลาดมืดนะคะประมาณ สามหมื่น บาท
ดังนั้นถ้ารวมปืน รวมท่อเก็บเสียงก็แสนสามแล้วนะคะ
แล้วเรื่องของท่อเก็บเสียงเนี่ยน่าสนใจมาก
คือปกติคนร้ายถ้าก่อเหตุมันจำเป็นต้องใช้ปืนเก็บเสียงด้วยเหรอ
ปืนเสียงดังคนยิ่งตกใจคนยิ่งกลัวคนยิ่งหลบ
แต่มันใช้เก็บเสียงเนี่ยไม่รู้เพื่ออะไรอะค่ะ

ท่อจริงเนี่ยมันจะหนักนะพอมันหนักเนี่ย
ถ้าท่อที่ไม่มี booster เนี่ย สไลด์มันจะถอยแบบนี้ไม่ได้
เพราะงั้นยิงได้แค่นัดเดียวแล้วต้องขึ้นเอง

ติดท่อเก็บเสียงที่มีคุณภาพสูง
แล้วก็มีทักษะการยิงปืนที่สูง
จะเห็นได้ว่าไม่ลังเลเลยเข้ามายิงยิงยิง
กระโดดขึ้นบนกระจกยิงซ้ำ

ผิวออกแดงดำเข้มๆไม่ขาวมากนะ

ใจคอโหดเยี่ยมพร้อมฆ่าคนได้ตลอด
โดยที่ไม่ต้องมีเหตุอะไรก็ฆ่า
การสัมผัสเนี่ยมันจะหายไป

คือปืนตัวนี้ถ้าเป็นราคาตลาดก็ประมาณสักแสนกว่า

ใครสำนักไหนหรืออะไรก็ตามที่มี
ท่วงท่าพฤติกรรมใกล้เคียง
ควรจะแจ้งเบาะแสมาทางตำรวจ
จำกัดกลุ่มให้มันแคบลงมา
เรายังไม่ชี้ไปว่าใคร มีสีไม่
แต่ว่ามีความชำนาญแน่นอน
มีอาวุธปืนที่มีประสิทธิภาพสูงแน่นอน

กระสุนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ

ยิงนะคะที่คนร้ายจะมีท่อเก็บเสียงตรงปลายปืนแต่ก็ยังมีเสียงของลูกกระสุนที่ยิงออกมาสังเกตได้จากในคลิปนะคะที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เอามือปิดหูดังนั้นโดยรวมแล้วอุปกรณ์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเป็นของดีมีคุณภาพราคาแพง โดยเฉพาะปืน เป็นปืนที่พลเรือนทั่วไปสามารถครอบครองได้ถ้าบุคคลนั้นมีทะเบียน
แค่เคียงกับกลุ่มคนที่เขาต้องใช้ปืนในการประกอบอาชีพก็ไม่รู้มีอาชีพอะไรบ้างที่ต้องใช้ปืนผลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจสอบศูนย์กลางบอกว่าก็ได้ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเท่าที่ดูจากเหตุการณ์ตามภาพในกล้องวงจรปิดประเด็นแรกที่มองก็คื
ความเชี่ยวชาญเพราะเข้ามาปุ๊บยิงเลยอะค่ะกราดยิงแล้วเป็นลักษณะของการยิงเป้าเคลื่อนที่เพราะว่าคนวิ่งคนเดินหนีด้วยไงคะ

ส่วนท่อเก็บเสียงน่าจะเป็นของแท้ที่มีใช้ในหน่วยงานราชการไม่ได้เป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาเองด้วยซ้ำ

พลตำรวจรีต่อศักดิ์บอกว่าพฤติการของคนร้ายยังไม่เข้าข่ายการก่อการร้ายนะคะ
แต่เป็นการก่ออาจยากรรมที่ประสงค์ต่อทรัพย์

อาการของคนโรคจิตที่เข้ามากราดยิงทุกคนที่พบเห็น
แต่ต้องวิเคราะห์อย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
แล้วก็ต้องประเมินสภาพจิตใจของคนร้ายให้ได้หลังจากจับตัวคนร้ายมานะคะ

งั้นเดี๋ยวมันจะมีผลกับรูปคดีใช่ไหมแต่ส่วนหนึ่งที่มันใช้ท่อเก็บเสียงเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าก็อาจเป็นเพราะตั้งใจมาต้องการหน่วงเวลาให้มากที่สุดในการที่จะก่อเหตุนะฮะ
ส่วนห้างโรบินสันนะครับสถานที่ตั้งของร้านทองโอโลล่าที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนค่ำๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ยังเปิดให้บริการเหมือนเดิมแต่ว่าเขากันพื้นที่เอาไว้นะครับก็ยังมีผู้คนเดินทางมาจับจ่ายซื้อของเหมือนเดิมนะครับ
แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยฮะ ก็ยังมีร่องรอยต่างที่เจ้าหน้าที่เขาต้องมาพิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
คนมาก็ ก็มาดูเหตุการณ์กันนะมันก็เป็นข่าวดังอะนะครับคนก็ให้ความสนใจสื่อมวลชนก็มาเจ้าหน้าที่ก็ยังมาทำงานอยู่นะครับ
เป็นหนึ่งในสามศพ ที่ถูกคนร้ายยิงเนี่ย ญาติก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ มาเชิญดวงวิญญาณด้วยนะฮะ นะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเข้าไปในจุดที่เป็นร้านทองนี่ฮะ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดๆไป

ก็ ทำพิธีอยู่แป๊บเดียวนะครับ แล้วพระท่านก็ กลับไปนะครับ นี่ฮะ
ส่วนพนักงานของร้านทองนะครับ

ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยแล้วก็ช่วงเกิดเหตุ
เนี่ยพนักงานของร้านทองร้านนี้บอกว่าช่วงนั้นเป็นจังหวะที่กำลังเก็บร้านกันแล้ว
ประมาณสองทุ่มครึ่ง กำลังเก็บทองถาดสุดท้ายเข้าร้านอยู่
แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นคือเสียงเนี่ยมันดังเหมือนแค่ปืนแก๊ปหนึ่งนัดอะ
ค่ะเนื่องจากคนร้ายมันใช้เครื่องเก็บเสียงพอหันไปดูปรากฏว่าเอ้า
แล้วก็ยิงใส่ตอนนั้นเธอบอกว่าเธออยู่ร้านข้างตกใจใจสั่นไปหมด
ทำอะไรไม่ถูกตั้งสติได้คิดได้อย่างเดียวคือหาที่หลบ
ในส่วนของนางสาวธิดารัฐที่เสียชีวิต เพื่อนพนักงานร้านทองที่อยู่ข้าง
บอกว่าเป็นคนนิสัยดีมากนะเพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน
เสียดายมากที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แล้วก็เสียชีวิต

เราเก็บไว้ยังเก็บหมดละ เหลืออีกถาดสุดท้ายที่อยู่ตรงเนี้ยน้องมันยื่นให้ข้างหลังค่ะ
แล้วน้องมันก็ออกมายืนหน้าร้านแป๊บหนึ่งแล้วเห็นเด็กโดนยิงก็รีบวิ่งเข้าไป
ตาเขาก็เลยลอยน้ำตาเขาไหล เห็นเลือดเห็นอะไร
ใจเนี่ยแบบวนแล้วทำอะไรไม่ถูก กลัว
มีพนักงานที่ทำงานในห้างแห่งนี้อีกคนนึงนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยด้วยนะครับ เขาก็บอกว่าเห็นเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุนะครับ
ตอนนั้นกำลังใกล้จะเก็บร้านเหมือนกันอยู่ได้ยินเสียงเหมือนปืนแก๊ปสองสามครั้ง
ไปดูพบว่ามีคนร้ายเข้ามาในห้าง ก็เลยรีบวิ่งหาที่หลบ
แล้วก็ชะโงกหน้ามาดูเห็นว่าผู้ชายใส่เสื้อกางเกงสีดำทั้งตัว
ตอนนั้นไปยืนอยู่บนตู้กระจกร้านทองแล้วลักษณะก็คือสูงขายาว
พอเห็นก็รีบหลบอีกเลยทีนี้เพราะได้ยินเสียงปืนดังอีกหลายนัด
พอเสียงปืนสงบก็เลยออกมาดู
เห็นแม่คนหนึ่งกำลังอุ้มลูกตัวน้อยร้องไห้เสียงดัง

หลังจากนั้นทุกคนก็รีบเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็เก็บข้าวเก็บของกันเพราะว่าหวาดกลัวกันไปหมดนะครับ
แล้วทุกคนตอนนั้นเนี่ยก็ยังกลัวกันอยู่
ยังกลัวว่าคนร้ายมันจะย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
เราก็ได้ยินเสียงเหมือนประทัดนะคะ
หรือว่าเหมือนแบบเสียงขวดแตกอะเสียงแบบแปะแบบ
เบาอะค่ะแต่แล้วก็ไปหลบข้างในค่ะได้ยิน
นัดแรกก่อนแล้วก็สัก

แป๊บหนึ่งเราก็ได้ยินแบบรัวๆหลายๆนัดค่ะ ประมาณกี่นัดได้ที่ได้ยิน เจ็ดแปดนัดที่ได้ยินนะคะค่ะ เรา
แล้วก็มองมาก็เห็นแบบขาเขา
แบบขึ้นข้างบนนะคะ ดูแบบ น่าจะสูงเพราะว่าแบบดูแบบขายาวอะค่ะ ลักษณะตัวเขาเป็นยังไง
ตำรวจมาก่อนแล้วก็ออกไปดู
ก็เห็นมีเหมือนแม่อุ้มเด็กรุ่นหนึ่งแล้วเลือดเต็มตัวเลยค่ะ
เขาเห็นน้องนักเรียนดูพ่อกับแม่เขา
แล้วก็ไปดูพี่ร้านทอง

แล้วก็ในร้านก็มีพี่คนนึงเขาแบบเหมือนพยายามจะปลดล็อกโทรศัพท์โทรหา
ญาติของคนที่เสียค่ะ
ตอนนั้นก็เห็นแบบเขานิ่งไปแล้ว
สะเทือนใจมากนอนไม่หลับ กลัวกลัวไปหมดเพราะว่าเรายังจับ

ใช่เพราะว่ายังจับไม่ได้เราไม่รู้ว่ามีกี่คนกลัวแบบว่าเขาอาจจะมาดูลาดราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลัว ครั้งแรกค่ะครั้งแรกนึกว่าซ้อม ปล้นทองนี่เป็นครั้งแรกเลย

คือก่อนอันนี้เขามีการซ้อมด้วยใช่ไหม
วันนั้นหนูหยุดค่ะแต่เขาบอกว่าซ้อมกันวันคริสต์มัสนะคะ
เขาบอกว่ามีการซ้อม นี่ฮะ
อันนี้คือวินาทีเป็นวินาทีตายของคนที่อยู่ในห้าง
ใช่ค่ะโอ้โหแล้วร้านทองร้านข้างเนี่ยเนอะ
เขาตกใจมากอะแล้วร้านข้างถูกยิงตายกันแบบนี้
ทีนี้ค่ะมีคนที่เขาเห็นคนร้าย
คือเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปรอรับแฟนที่ห้างนี้ตอนประมาณสองทุ่มครึ่ง
แล้วเห็นรถจักรยานยนต์ของคนร้ายเนี่ยขี่เข้าไป

ตั้งแต่ตอนขี่เข้าไปเลยแล้วก็เข้าไปก่อเหตุ
แล้วก็ขี่ออกมาเพราะคนร้ายก่อเหตุแค่นาทีกว่านาทีครึ่งเอง
เดี๋ยวไปฟังเสียงคนที่เขาเห็นตรงนี้นะคะ
แล้วจังหวะผมจอดรถปุ๊บเนี่ยผมอยู่กับหลานสองคน
ช่วงจังหวะผมแงะมาทางหน้าห้างพอดีทางทางประตูห้างก็มีรถจักรยานฟีโน่

ก็ขี่ชะลอชะลอมาแล้วมาจอดอยู่ตรงนี้จอดอยู่ตรงที่ผมยืนเนี่ยครับ
แล้วก็เขาก็ได้ดับเครื่องแล้วก็ลงจากรถ
ลงจากรถปุ๊บเดินประมาณสองสามเก้าถึงช่วงกลางถนน
เขาก็ได้ฟักปืนฟักปืนมาเหมือนเขาเตรียมพร้อมมาแล้วพี่
เหมือนเกมพร้อมมาแต่ทำเดินเข้าไปแบบใจเย็นมาก
คือ ไม่กลัวใครและไม่กลัวที่ใครจะทำร้ายเขา
แล้วจังหวะเขาเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมก็ได้ยินเสียงปืน
ประมาณสองถึงสามนัดแต่ไม่ดังมากดังเหมือนลูกโป่งแตกเลย
ผมก็เลยวิ่งออกจากประตูรถให้หลานอยู่หน้ารถก่อน
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลุงมาผมก็ วิ่งข้ามมา
ด้านซ้ายมือผมนะครับจะมีรถอยู่จอดจอด
แล้วผมก็จะวิ่งเข้ามาจะมาถีบรถจักรยานยนต์ให้เขาล้ม
ผมก็เลยกระโดดหลบไปทางรถกระบะคันเดิม
ก็เลยก็ไม่ทันที่จะถีบรถเขา
เขาก็เลยสตาร์ทรถเนี่ยตรงเนี้ย วนออกไปทางหน้ารถผม ขับขับผ่านไปช้าๆตรงหน้ารถผมผมก็เลยวิ่งวิ่งเข้ารถกระบะผมแล้วสตาร์ทรถแล้วจะขับตามไปชนเขา คือคาดเคลื่อนประมาณสองทุ่มสี่สิบเจ็ดเนี่ยคือผมสุดกับเขาตรงนั้นคือว่าแฟนผมโทรเข้ามา จังหวะผมรับโทรศัพท์พอดี ก็เห็นเขาเขาย้อนย้อนสอนไปแล้วผมก็ออกอ้อมอ้อมมาทางหน้ารถโดยสารเพื่อมารับน้องไททันมาช่วยน้องไททันไปส่งโรงพยาบาลคนแรก โอ้โห คือแสดงว่า ไอ้นี่เนี่ย โอ้ ดีนะมันไม่ยิง ใส่เขาอะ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
คนร้ายที่โหดเยี่ยมนะคะเข้าไปกราดยิงแล้วก็ชิงทองจากร้านทองในห้างที่ลบบุรี
ไตตันเด็กชายพานุวิทย์วงอยู่เป็นลูกชายคนเดียวนะคะ
พ่อกับแม่เนี่ยทำใจไม่ได้เลยจริงที่งานศพตั้งแต่ช่วงที่รถน้ำอะค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลาทางญาติญาติทางคนใกล้ชิดก็มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะ
นี่ค่ะพอไปรับศพมาแล้วก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาพ่อเป็นคนอุ้มด้วยตัวเอง
คุณพ่ออนุชาวงอยู่อายุสามสิบห้าปี นี่ค่ะ โอ้โห
กระสุนนี้เข้าศีรษะเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ครับครับ
ไม่มีใครทำใจได้กับเหตุการณ์นี้ค่ะ เนี่ยค่ะคุณพ่อนะคะเอาผ้ามาห่มให้กับศพของน้องไททันลูกชายนะคะ
แล้วก็คุณแม่ก็ช่วยกัน คงไม่ต้องอธิบายถึงความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องมาจัดงานศพให้กับลูกนะคะ ครับ
และนี่ค่ะคุณพ่อก็เอามือเหมือนกับปิดตา ให้กับลูกชายนี่ค่ะก็
พยายามจะปิดตาลูกชายลงนะครับ แล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องอีกคนนึง ก็จะพยายามเอานิ้วเนี่ยไปอังที่จมูกของน้อง
ใช่ค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกันมากไปนั่งเฝ้า นั่งมองเนี่ยค่ะ เอามือลูบศีรษะที่ศพน้อง

ศพนะคะน้องเขานั่งเฝ้าอยู่แบบนี้นั่งมองร่างไร้วิญญาณของน้องไทตันอยู่แบบนี้ตลอดเวลา
เหมือนกับบอกว่าจะไม่เชื่อว่าน้องเสียชีวิตก็ไม่ใช่แต่เหมือนกับว่าเขาไม่กลัวแล้วเขาก็ยังอยากอยู่กับน้องเขาอยู่อย่างเนี้ย
ใช่ที่มีภาพเอานิ้วไปอังจมูกน้องใช่ไหมคะน้องไทตัน
ว่าจะฟื้นขึ้นมาไหมตายจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะค่ะเอ่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
กระทรวงพมเนี่ยทางรัฐมนตรีก็ ส่งพวงหลีดไป รองผบตรไปเป็นประธานของงาน
มอบเงินส่วนตัวช่วยเหลือห้าหมื่นคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราไปทำข่าวข่าวนี้นะคะ
ไปที่วัดนะคะแล้วก็มีนักข่าวหลายสำนักไปเนี่ยค่ะคือตอนที่ไปทำข่าวที่พิธีรดน้ำศพของน้องอะ
ก็เลยทำให้รู้ว่าครอบครัวของน้องต้องกู้เงินนอกระบบมาจัดงานศพนะคะ โอ้โห
เพราะว่าน้องคือเสียชีวิตกระทันหันครอบครัวขาดเงินสำรองตรงนี้อะ อืม
ทีมข่าวทุกสำนักเลยนะ ระดมเงินกันน่ะช่วยเหลืองานศพนะคะ ครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่ของน้องไตตันคือ ซึ้งใจมากอะครับ
สวดพระอภิษฐรรมของน้องไทตันสามวันค่ะ ชาปนกิจในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ
สิบสามมกราคม คุณพ่อบอกว่า ไอ้ที่บอกว่าถ้าคนร้ายจะถูกวิสามัญเนี่ย
พ่อบอกว่าชีวิตของไอ้คนนั้นเนี่ยไม่มีค่าเทียบกับลูกชายเขาได้หรอก
ค่ะนะไปดูบรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมาหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นบรรยากาศของการไปติดต่อรับศพ นะฮะ
จากทางโรงพยาบาลกันนะฮะทั้งสามศพที่เสียชีวิตนะ
นี่ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องไทตันนะครับ
แม่บอกว่าวันที่เกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้ตอนค่ำนะฮะ
ที่นี่ที่คือที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตนะ
ไปรับศพกันนะครับหลังจากชนะสูตรเสร็จนะฮะ
แม่ของน้องไทตันบอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้สองทุ่มกว่าเนี่ย
ทางร้านจัดกิจกรรมให้ครอบครัวพนักงาน ในช่วงปีใหม่นะฮะ
ก็มาจัดเมื่อวานนี้นะครับก็เลยพาน้องไทตันมาร่วมงานด้วย
ตอนเกิดเหตุตอนนั้นกำลังเดินมาอยู่จุดเกิดเหตุแถวประตูห้างนะ
แล้วเห็นประตูห้างเปิดออกเห็นผู้ชายคนนึงแต่งตัวแปลก
ปิดหน้าปิดตาเดินเข้ามาแล้วมีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วก็เห็นลูกชายคือน้องไทตันล้มลง
ตอนนั้นคิดว่าน้องเนี่ยอาจจะสะดุดล้มก็เลยไปอุ้มขึ้นมานะ
แต่มีเสียงปืนก็เลยวิ่งหาที่หลบ แล้วก็ไปเห็นรอยกระสุนตรงหน้าผากลูกนะครับ
แม่บอกพอเห็นรอยกระสุนตรงหน้าผากลูกเท่านั้นแหละ เหมือนจะขาดใจ
ตอนนั้นรู้เลยว่า เสียลูกไปแล้วแน่ รีบอุ้มลูกมากอดเอาไว้นะครับ
ก่อนที่จะมีคนพาไปโรงพยาบาลแล้วลูกชายก็เสียชีวิตจริงนะฮะ

น้องเป็นเด็กที่พูดเก่งอารมณ์ดี ง่ายพูดจารู้เรื่อง
เพิ่งจะสองขวบ เวลาใช้อะไรก็ทำหมด ทำได้หมดเลย
เป็นเด็กขี้อ้อนนะอยู่กับแม่ตลอด

พาแม่เลิกงานกลับบ้านก็อยู่กับแม่
นั่งบนตักแม่กอดแม่ตลอดเวลา
ทีนี้มันกินกันตอนสามทุ่ม
แม่ก็เลยพาลูกไปด้วยจะให้ลูกไปกินด้วย
ออกจากบ้านสองทุ่มครึ่งก็ไปถึงประมาณสี่สิบกว่าจะ

กำลังเดินอยู่ได้ยินเสียงปืน
ได้ยินเสียงรู้ว่าเป็นเสียงปืน
คิดว่าลูกล้ม หันไปจะอุ้มลูกขึ้น
มันสูญเสียโดยที่เราไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดกับเรา
มันมีเหตุอันใดที่คุณต้องไปยิงคนบริสุทธิ์แล้วอย่างเด็กอย่างลูกผมเนี่ยมัน มันมันมองดูจากวิดีโอแล้วมันคนที่มันมันสะเทือนใจครับ

ลูกอยู่ในมือแม่แต่แม่ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลยอะ
คุณผู้ชมคะส่วนผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคนนะคะ
นายธิรชัดนิ่มมารอปภของห้างอายุสามสิบสามปี

วันนี้ทางครอบครัวก็ไปรับศพ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ

ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับลูกไปเที่ยววันเด็ก

แล้วก็ฝันว่าเขาหลับแล้วถูกไฟไหม้ทั้งตัว
ไม่ทันได้ทำบุญก็มาเสียชีวิตซะก่อนค่ะ

มันโหดร้ายเนอะโหดร้ายมาก
ชาวเน็ตเองก็ประณาม ประณามเลย
ช่วยการประนามเลยนะโอ้โหโหดร้ายมาก
ผมอยากให้ตำรวจเขาจับให้เร็ว

เราเราไม่มีอะไรที่จะไปนั่นก็หวังพึ่งตำรวจ
ขอให้กำลังใจตำรวจทุกท่านด้วย

แล้วแฟนเขาก็ทำงานรับจ้างแบบทั่วไป
เป็น คล้ายๆเป็นมีเจ้านายคนหนึ่งทำงาน
ทำงานเหมือนรับจ้างล้างจานล้างอะไรอย่างนี้

มสามคนหนึ่งปหนึ่งคนหนึ่ง
ส่วนศพของคุณธิดารัฐทองทิพย์พนักงานร้านทองที่เสียชีวิต
ด้วยวันนี้ญาติก็มารับศพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปเชิญดวงวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คือตอนนี้อยากจับตัวคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
เดี๋ยวเราไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย
คุณภูริพัฒน์บุญนินนักข่าวของเรารายงานสดมานะคะ
จากสพเมืองลบบุรีค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะ
คุณผู้ชมครับเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
นะครับถึงรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
และพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมชุด
เคร่งเครียดนะครับหลังวันนี้ส่งชุดสืบสวนตามพื้นที่ต่างต่างที่คาดว่าจะมี
แสของคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุโดยตำรวจใช้เวลาประชุมตั้งแต่ช่วงบ่าย
จนถึงค่ำโดยมีชุดสืบสวนสับเปลี่ยนหมุนเวียนมารายงานผลตลอดทั้งวัน
โดยคดีนี้ไม่เพียงแต่การทำงานของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเท่านั้น
ยังมีกองกำลังสนับสนุนจากชุดคอมมันโดของกองประชาการตำรวจสอบสวนกลาง
และชุดสืบสวนตำรวจนครบานเข้าร่วมติดตามตัวคนร้ายด้วย จากข้อมูลของตำรวจขณะนี้
เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับคนร้ายได้ทองไปทั้งหมดยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์
หรือมูลค่าประมาณหกแสนบาทโดยใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่รุ่นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เป็นยานพาหนะที่ใช้ในการก่อเหตุโดยข้อมูลจากทางตำรวจนั้น
พบว่าคนร้ายเป็นชายสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรสวมหมวกโม่งและใส่เสื้อสีดำกางเกงลายพราง
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายน่าจะมีน่าจะเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการแม่นปืน
และต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมเพราะช่วงเวลาที่คนร้ายยืนบนขอบตู้กระจกนั้น
ตำรวจแห่งชาติบอกนะคะว่าตอนนี้เริ่มได้เบาะแสแคบลงมามากกว่าเดิมแล้ว
ซึ่งจากพยานหลักฐานที่ตำรวจนำมาวิเคราะห์จนนำไปสู่การติดตามตัวผู้ต้องสงสัย
คืออาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
จากอาวุธปืนนี้เป็นอาวุธปืนที่มีราคาสูงนะครับ
และไม่ใช่บุคคลธรรมดาที่จะสามารถครอบครองได้
ส่วนประเด็นที่มีข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นอาวุธปืนของทางราชการนั้น
ทางตำรวจตรวจสอบแล้วยืนยันนะคะว่าไม่ใช่อาวุธของหน่วยงานราชการ
แต่ยังไม่ขอลงรายละเอียดในเรื่องนี้
ฟังเสียงของรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติกันครับ
มันพอมีพยานหลักฐาน ที่จะนำไปสู่การพิสูจน์ตัวบุคคลได้
ทางราชการไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าค่อนข้างชัดเจนว่าอาวุธปืนเนี่ย
ไม่ใช่อาวุธปืนของทางราชการ
รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับนะคะว่าการจับตัวคนร้ายรายนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะจากพฤติการนั้นได้เดินทางเข้ามายังห้างสรรพสินค้าและลงมือก่อเหตุทันที
ทั้งที่ผู้เสียชีวิตนั้นไม่มีการตอบโต้หรือขัดขวางนะครับ

อยากให้ประชาชนร่วมกันสอดส่องลักษณะของคนร้าย
ซึ่งมีลักษณะการเดินกระเพกนะครับ
ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับผู้ก่อเหตุ
ใช้อาวุธปืนยิงพลเมืองดีจนเสียชีวิต
ในเหตุการณ์การปล้นทองในจังหวัดภูเก็ต
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับจากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจนั้น
พบนะคะว่าตอนนี้ยังไม่มีการบุกเข้าไปตรวจค้น
ตามพื้นที่ต่างตามข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้
เพราะตำรวจนั้นยังไม่สามารถระบุได้
ถึงตัวของคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุ

เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่

ไม่มีกล้องวงจรปิดที่จะสามารถจับภาพได้

ตำรวจให้คำมั่นสัญญาว่าจะพยายามติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีให้ได้อย่างแน่นอนครับ

อาจจะมีปฏิบัติการในการปิดล้อมตรวจค้น
ในพื้นที่บางจุดในพื้นที่ภาคกลาง

อาจจะเป็นพื้นที่ที่คนร้ายใช้ในการหลบหนีด้วย
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีตำรวจภูทรเมืองลบบุรีครับ

อุปสรรคสำคัญก็คือไม่รู้ว่าภายใต้ชุดไอ้โม่งชุดนี้
ไอ้คนร้ายโหดเยี่ยมคนนี้มันคือใครนะฮะ

มันอาจจะหลบหนีอยู่ที่ไหนหรืออาจจะกำลังดูทีวีดูข่าวตัวเองอยู่ก็ได้
แต่ขอให้รู้ว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ย